คุณผู้ชมตามกันต่อหน่อยสำหรับกระเป๋าที่มีทรัพย์สินอยู่เกือบสองล้านบาทที่ถูกลืมไว้ในปั๊มแห่งหนึ่งจังหวัด นครราชสีมาอาๆครับ
คือเจ้าของเนี่ยก็เดือดเนื้อร้อนใจนะคะตามกันให้วุ่นที่มีการเห็นภาพกล้องวงจรปิดว่ามีพี่ผู้หญิงเสื้อชมพูที่มากับครอบครัวหยิบออกมา
ส่งต่อให้กับผู้ชายเสื้อสีฟ้าแล้วคราวนี้เนี่ยมันไปตกอยู่ที่พ่อค้าขายผลไม้ในปั๊ม
ตำรวจเจ้าหน้าที่เขาก็มีการไปสอบถามพ่อค้าขายผลไม้คนนี้เลยว่าตกลงแล้วกระเป๋ามันอยู่ที่ใครกันแน่
ผู้หญิงชุดชมพูหยิบกระเป๋าออกมาเอาถุงใส่
หยิบกระเป๋าออกมาเสร็จปุ๊บส่งต่อให้ชายเสื้อสีฟ้า
เสร็จชายเสื้อสีฟ้านี้ก็หยิบกระเป๋าไป
ทีนี้เจ้าของกระเป๋าค่ะนางสาวออนอุมาภาสกุล
เล่าให้ฟังบอกว่าสิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ย
แวะทำธุระที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็เข้าห้องน้ำ

แล้วแวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันในอำเภอปักช่อง
สะพายกระเป๋าที่ข้างในมีเงินสดและทรัพย์สินรวมประมาณสองล้านบาท
แล้วก็มีสมุดบัญชีธนาคาร สองถึงสาม เล่ม
คือเวลาเข้าน้ำผู้หญิงก็ถือกระเป๋าลงไปด้วยใช่ไหมคุณ
เราก็บางทีก็แขวนบ้างถ้ามีที่แขวน
บางคนก็วางไว้ตรงชั้นวางในห้องน้ำ
ทีนี้อาจจะด้วยความรีบอะคุณครับ
ออกมาแล้วลืมหยิบกระเป๋าออกมาด้วย
หลายคนเป็นกับโทรศัพท์มือถือในห้าง
เป็นบ่อยมากนะหยิบมือถือเข้าไปด้วยแล้ววางไว้เนี่ย

ขับรถมาจนถึงปักทงชัยแล้วนึกขึ้นได้
เอ้ากระเป๋าหายไปไหน

ปรากฏว่าโทรศัพท์มือถือถูกปิด

กลับมาก็ขอดูกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นภาพแบบนี้แหละค่ะ
พันตำรวจเอกราชศักดิ์ยานอุบลผู้กำ
ผู้กำกับการสพกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
เรียกตัวนายอำพรเฉกแสงทองวัยห้าสิบเจ็ดปี

ซึ่งเป็นคนที่ได้รับกระเป๋าต่อมาจากชายเสื้อฟ้า

ตัวเขาขายผลไม้อยู่แผงสามใกล้กับห้องน้ำ
ช่วงนั้นร้านค้าส่วนใหญ่ปิดกันหมดแล้วนะคะ
แต่ว่าร้านเขายังขายอยู่ประมาณสักเกือบสามทุ่ม
ชายเสื้อฟ้าคนนี้ชื่อว่านายสนองฟื้นชมพูหรือว่าแดง

โดยทำอาชีพขับรถตู้เหมารับส่งผู้โดยสารจากกรุงเทพไปขอนแก่น

เขาก็เอากระเป๋าสะพายสีแดงที่แจ้งว่า
เออผู้โดยสารที่นั่งรถมาด้วยเห็นอยู่ในห้องน้ำ

ผ่านไปสักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
พ่อค้าขายผลไม้เล่าให้ฟังว่า

ใส่เสื้อสีเทา มาถามหากระเป๋าของแฟน อืม
เห็นกระเป๋าไหมพี่แฟนผมลืมกระเป๋า

นี่นะคะนี่คือผู้หญิงเสื้อชมพูที่มากับรถตู้รับเหมา
เข้าห้องน้ำแล้วเจอกระเป๋าเอามาฝากกับชายเสื้อฟ้า
ซึ่งเป็นคนรู้จักของเจ้าของปั๊มและเป็นคนขับรถ
เสร็จปุ๊บชายเสื้อฟ้าก็เลยเอามาฝากที่แผงขายผลไม้
เพราะกะว่าคนที่ลืมเดี๋ยวคงขับกลับมาเอาที่ปั๊มนี้แหละ
แล้วมันก็มีชายผมเกลียนเสื้อเทามาแสดงตัวว่าแฟนเขาลืมกระเป๋า

เพราะว่าพ่อค้าก็ยื่นให้ไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะว่ามันก็ตรงตามเรื่องราว
ผู้กำกับการสพกลางดงบอกนะคะว่าหลังจากที่ผู้เสียหายเข้าแจ้งความแล้วเนี่ย
ตำรวจก็ลงพื้นที่ดูกล้องวงจรปิดหน้าร้านกาแฟในปั๊ม
ค้นบ้านนายอำพรที่เป็นพ่อค้าขายผลไม้นี้ด้วย อืม
แล้วก็เรียกตัวนายแดง
ชายเสื้อฟ้าที่ว่าเป็นคนรู้จักของเจ้าของปั๊มเนี่ย

จะได้เร่งหาตัวผู้ชายเสื้อเทาผมเกลียนที่มารับกระเป๋าจากนายอำพรไป
แต่ผู้ชายคนนั้นเราไม่มีหลักฐานในกล้องวงจรปิด
ว่าเขาเป็นใครหน้าตาแบบไหน

หรือเป็นตัวละครที่มีคนสร้างขึ้นมาว่ามาเอาไป
ต้องรออยู่ต้องสอบสวนให้ครบทุกคนนะครับ